ตามความคืบหน้าล่าตัวดาบตำรวจอรรถพรกันหน่อยนะฮะมือยิงจนมีคนตายหกศพด้วยกันครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้มีการระดมกำลังค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ฆ่าโหด
รวมถึงล่าสุดครับเชิญตัวชายต้องสงสัย
ซึ่งคาดว่าอาจจะให้การช่วยเหลือดาบตำรวจอธพรเนี่ยมาสอบปากคำด้วยนะฮะ
จากรายงานข่าวแจ้งว่ามีกระบะยี่ห้ออีซูซุตอนครึ่งต้องสงสัยครับ
นำปืนไปทิ้งจากสะพานอมรินทร์ลงคลองพุมดวงเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสี่
วันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา นี่นะฮะเดี๋ยวลองดูวงจรปิดนะ
เนี่ยครับรถของผู้ต้องสงสัยนี่คือหลักฐานเด็ดนะฮะ
ช่วงเวลานั้นครับ เกือบเกือบตีสี่วันที่ สิบสี่ เมษายน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนเส้นทางก่อนถึงสะพานอมรินทร์
ช่วงเวลาตีสี่วันที่ สิบสี่ เมษาครับมีกระบะต้องสงสัยผ่านจุดดังกล่าว
หลายคัน เริ่มจากตอนตีสี่สามสิบเอ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาที
มีกระบะขับผ่านหน้าวัดอินทราวาสมุ่งตรงไปยังสะพานอมรินทร์
และคล้ายๆกับว่ามีการชะลอรถช่วงกลางสะพานด้วยครับ จากนั้นครับ
ตีสี่ห้าสิบสี่นาทีมีกระบะต้องสงสัยขับออกมาจากซอยบ้านของดาบตำรวจ
แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านสะพานแต่ทีเนี้ยสังเกตว่ามีการชะลอรถ
แล้วเหมือนจะเหยียบเบรกด้วย เพราะว่ามีไฟเบรกเนี่ยมันขึ้นมา
นี่นะฮะ คือภาพอาจจะไม่ได้ชัดแจ่มมากนะ
เราพยายามซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นจังหวะช่วง
ช่วงชะลอตรงสะพานแล้วโยนปืนจากขอบสะพานลงน้ำ
เพราะถ้าหากว่าถ้าจะโยนจากอีกฝั่งหนึ่งน่าจะยากนะฮะ
เพราะอีกฝั่งเนี่ย มีสะพานแขวนที่เป็นไม้อันเดิมแบบผุพังเนี่ย
ขวางอยู่ คือเขายังไม่ได้รื้อสะพานอันเดิมออกอะ
นี่นะครับก็เลยคิดว่าการชะลอตรงจุดนั้นเนี่ย
น่าจะโยน อาวุธสังหารทิ้งไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่เหรอ
ลงน้ำมากกว่านี่นะครับ นี่คือหลักฐานเด็ดวงจรปิดนะครับ
สี่ห้าสิบสี่นาทีกระบะต้องสงสัย ความคืบหน้าทางคดีวันนี้ครับ
มีรายงานว่าได้เรียกตัวชายต้องสงสัยหนึ่งคนมาสอบปากคำในพื้นที่นะครับ
สภ.คีรีรัตน์นิคม เพราะว่าพบเบาะแสว่าชายคนดังกล่าวเนี่ย
เป็นคนที่ดาบตำรวจอธพรนั้น ได้พบเจอเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็มีรายงานข่าวว่า หลังจากไปเจอศพลูกชายดาบตำรวจอธพร
ก็คือในบาสนายอัตภพลเนี่ยนะฮะถูกยิงตายในรถเก๋ง
อยู่ภายในวัดไกรสอน ดาบตำรวจอรรถพรเนี่ย
เขาเดินทางไปหาชายต้องสงสัยคนนี้เพื่อขอความช่วยเหลือ
ให้ช่วยพาไปส่งที่หมายหน่อย แต่ว่าชายต้องสงสัยเนี่ย
เขาปฏิเสธไม่ไปส่งฮะตามที่ดาบตำรวจเขาร้องขอ
เบื้องต้นครับทราบข้อมูลว่าบุคคลต้องสงสัยดังกล่าวนั้น
ภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในพื้นที่ในพื้นที่ตำบลกระเป๋า
ซึ่งก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำกำลังเข้าไปตรวจค้นก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเชิญชายต้องสงสัยไปสอบปากคำ
แล้วก็มีเบาะแสเป็นวงจรปิดกระบะต้องสงสัยแล้ว
อีกหนึ่งภารกิจครับก็คือการงมหาอาวุธสังหารครับ
ทูตมรณะ ปืนที่ใช้ก่อเหตุครับ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคแปดในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการติดตามตัวคนร้ายดาบตำรวจอธพร
ขอกำลังทีมประดาน้ำจากกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี
พร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนและศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
เนี่ยครับระดมกำลังกว่า ห้าสิบ นาย ปฏิบัติการค้นหาอาวุธปืน
ซึ่งก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ดาบตำรวจอธพรนั้นใช้ก่อเหตุยิงคนตายหกศพ
มีเบาะแสครับว่าดาบตำรวจอธพรนั้นนำปืนอาวุธสังหารมาโยนทิ้งในคลองพุมดวงใต้สะพานอมรินทร์
ใกล้กับท่าน้ำวัดอินทราวาสหมู่ที่ห้า บ้านย่านมะปรางในตำบลกระเปาอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุบ้านผู้ใหญ่รงประมาณ สิบ กิโลเมตร
นอกจากใช้กำลังเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำค้นหาแล้วนำเครื่องสแกนวัตถุโลหะสามเครื่องครับ
ช่วยในการค้นหาเพิ่มเติม แล้วก็ตีวงพื้นที่รัศมีเนี่ยห้าสิบเมตร ห่างจากตัวสะพาน
เริ่มปฏิบัติการค้นหาตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ เวลาล่วงไปช่วงบ่ายครับ
เนี่ยครับปืน เอ็ม โฟร์ นะฮะหลังจากที่เจอ จากนั้นผ่านไปอีก
ที่งมเจอวันนี้นี่แมกกาซีนของปืน เอ็ม โฟร์ ที่เจอก่อนหน้า
คุณกั้งพัชรวรินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวี
ได้คุยกับหัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีบอกว่า
ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะฮะเมื่อช่วงเช้าจริงๆแล้วค่อนข้างยากเหมือนกันแหละ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะงมเจอนะครับ
เนื่องจากว่า หนึ่ง น้ำแรงไหลเชี่ยวกรากแล้วก็น้ำลึกด้วย
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่เขื่อนรัชประภาครับให้ชะลอการระบายน้ำจากประตูน้ำ
ก็ทำให้ระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งช่วงบ่ายระดับน้ำลดลงไม่เกินสามเมตร
การทำงานเนี่ยก็ง่ายขึ้นแล้ว แล้วสุดท้ายก็งมเจออาวุธสังหารครับ เนื่องจากเขื่อนได้ปิดน้ำระดับน้ำเริ่มลดลงก็ใช้เรื่องของการ การเดินค้นหาการ search ค้นหาครับก็
หลังจากน้ำลงแล้วก็ใช้กำลังคนที่เยอะขึ้นแล้วก็ปรับแผนก็คือใช้เรื่องของไม้ไผ่ใช้เรื่องของชูชีพใช้เรื่องของเชือกเพื่อจะต่อสู้กับกระแสน้ำ
ในความลึกที่อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ เมตร
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ได้เจออาวุธของกลางขึ้นมาครับ

ในขณะที่ปืนเก้ามมนั้น ยังไม่เจอก็ต้องค้นหาต่อ
ขณะเดียวกันวันนี้ครับปฏิบัติการการงมหาอาวุธสังหาร
ก็มีชาวบ้านมายืนดูมาร่วมลุ้นภารกิจอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าสะพานอมรินทร์เนี้ยตั้งอยู่รอยต่อสองพื้นที่ครับ
ในพื้นที่หมู่หก ตำบลย่านยาว
แต่ถ้าหากว่าข้ามสะพานไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเข้าสู่อีกพื้นที่หนึ่งแล้ว
เป็นพื้นที่หมู่ห้าของตะบนกระเป๋าช่วงกลางคืนครับ
บนสะพานจะมีไฟส่องสว่างไม่มืดฮะก็มองเห็นทั่วถึงอยู่
ทีนี้หลังจากมีข่าวการติดตามไล่ล่าตัวดาบตำรวจอรรถพร
ชาวบ้านหลายคนก็เฝ้าติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด
ถามว่ากลัวกันไหมเขาก็ไม่ได้หวาดกลัวเท่าไหร่นะครับ
เพราะมองว่า ดาบตำรวจอธพรเนี่ย
คือเขาน่าจะขัดแย้งส่วนบุคคล
คงไม่ได้ว่าจะยิงดะชาวบ้านทั่วไปลองฟังครับ
แล้วพอมีข้าวแบบนี้ออกไปอะว่าจับยังจับไม่ได้
ไม่กลัว ธรรมดา
อืม นี่ก็ธรรมดา ค่ะ

ก็ติดตามไว้จับได้ไหมใช่ไหม

ให้ข้อมูลบอกว่าปฏิบัติการค้นหา

สืบเนื่องมาจากว่าญาติของดาบตำรวจอรรถพรนั้นเข้าพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุสองวันดาบตำรวจอธพร ที่กำลังหลบหนีอยู่ในพื้นที่
เขานำปืนมาโยนทิ้งที่คลองดังกล่าวนะครับ
พอได้เบาะแสนี้มาก็มีการตรวจสอบเส้นทาง
แล้วก็พบว่าถนนเส้นทางตรงจุดนั้นเนี่ยที่ดาบตำรวจอธพรใช้หลบหนี
น่าจะเป็นบริเวณสะพานดังกล่าวแล้วก็ข้างล่างก็จะมีคลองพุมดวงเนี่ยนะฮะ
หลังจากตำรวจจู่โจมเข้าตรวจค้นที่บ้านญาติหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลกระเปา
แล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งเพิ่มเติมว่าขณะนี้ดาบตำรวจอรรถพร
ยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่รอยต่ออำเภอคีรีรัฐนิคม กับอำเภอบ้านตาขุน
เชื่อว่าน่าจะหลบหนีอีกได้ไม่กี่วันเพราะว่าเสบียงก็คือ
ข้าวปลาอาหารต่างมีอยู่อย่างจำกัดอีกไม่นานน่าจะได้ตัว
เดี๋ยวมาดูกันจะจับได้ก่อนหรือเขาจะมอบตัวก่อน
เพราะเขาบอกว่าจะขอมอบตัวหลังจากสงกรานผ่านไป

หลังสงกรานผ่านไปแต่เขาไม่ได้ระบุวันเนาะ
หลังสงกรานนี่ก็ยาวเลยนะคะมีเวลาถึงสิ้นปีหรือเปล่าเนี่ย
จริงแล้วนี่ก็หลังจากผ่าน สิบสามถึงสิบห้า มาแล้วก็น่าจะผ่านช่วงสงกรานต์แล้วนะ
ดูพรุ่งนี้แล้ว กันวันจันทร์วันทำการนะคะครับ